เนื่องจากว่าจะมีการจัดโปรโมชั่น

และที่ท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยมมากที่สุด
ก็คือทะเลฝั่งอันดามันครับ

แล้วก็ที่พักราคาพิเศษในงานไทยเที่ยวไทย

โดยสถานที่ท่องเที่ยวทางทะเลอันดามัน
ได้รับการตอบรับมากที่สุดครับ

ผม ภูเก็ตครับผม ภูเก็ตอะไร

เผื่อได้ส่วนลดอะไรอย่างนี้ครับผม

ก็อยากไป ทะเลค่ะ
ผู้ประกอบการท่องเที่ยวบอกว่าในช่วงฤดูร้อน
แหล่งท่องเที่ยวทางทะเลจะเป็นจุดหมายปลายทาง
นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่เลือกจะเดินทางไปนะครับ
โดยสถานที่ท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยมมากที่สุดขณะนี้
ก็คือเขื่อนเชี่ยวหลานจังหวัดสุราธานี
ที่นำมาเสนอขายแพ็คเกจในราคาเริ่มต้น สองพันเก้าร้อย บาท
ถูกกว่าปกติร้อยละยี่สิบครับ
นี่คือวันสุดท้ายใช่ไหมคะเราเปิด สามถึงหก มีนาเนี่ย
จากที่ดูมาเนี่ยก็คือประมาณเชี่ยวหลานเนี่ยค่ะลูกค้ามาค่อนข้างเยอะ
ด้วยเหตุผลที่ว่าเชี่ยวหลานสามารถเที่ยวได้ทั้งปีนะคะ
แต่ว่าเหมือนบางที่จะมีข้อจำกัดเรื่องของเวลา
เช่นสุรินทร์ซิมลานตาชัยจะเที่ยวได้ถึงวันที่ สิบห้า พฤษภา
สำหรับงานไทยเที่ยวไทยครั้งที่ สามสิบแปด นะครับ
ผู้จัดงานคาดว่าตลอด สี่ วันนั้นก็จะมีผู้เข้าชมงานมากกว่า ห้าแสน คน
และมีเม็ดเงินสะพัดไม่ต่ำกว่า หกร้อย ล้านบาท
และงานไทยเที่ยวไทยครั้งที่ สามสิบเก้า
จะจัดขึ้นอีกครั้งวันที่ สามสิบ มิถุนายนนี้นะครับ

รออีกทีสิ้นเดือนมิถุนายน

ค่ะ ได้อีกรอบหนึ่งยังทันอยู่นะคะ ใช่ค่ะ